การให้เด็กน้อยจะบรรพชาเป็นสามเณรสามสิบคน
ได้นั่งบนเรือยาวสมิงโพทอง

อ๋อที่เขานั่งต่อกันนึกว่าเขายืน ใช่นะครับ
บนเรือเรือลำใหญ่มากเป็นเรือยาวที่มีอายุห้าสิบปี ค่ะ
ใช้ล้อลากตามขบวนแห่ผ่านหมู่บ้านไปจนถึงวัด

ครับ ต่อไป น่ารักนะฮะ ถือว่าเป็น ขบวนแห่ที่งดงามเหมือนกันนะคุณนะ เออมีทั้งความสนุกสนานรื่นเริงและความงดงามด้วยนะฮะ ครับ
ชอบมากเสียงแต่วงยามเช้าปลุกได้ดีมากเลย
ช่วงนี้หลายที่นะครับมีงานบวชเนาะ แบบนี้เหมือนกัน ใช่